เรื่องราวของการสร้างอาชีพบ้างดีกว่า
แต่ละอาชีพก็ล้วนแล้วแต่มีคุณค่าในตัวเอง
แต่บางอาชีพก็อาจจะทำให้สาวรู้สึกกระชุ่มกระชวยกระปี้กระเป๋า

หนุ่มที่เรียกว่าหล่อล่ำและแซ่บสุด

จะมีอาชีพอะไรบ้างตามไปดูค่ะ
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับอาชีพ
แต่อาชีพวันนี้น่าจะเป็นอาชีพที่สาวกระชุ่มกระชวย
เพราะเป็นอาชีพที่มีหนุ่มแซ่บมาทำงานนี้
แต่ละอาชีพมีอะไรกันบ้างนั้นตามไปดูด่วนๆเลยจ้า
หนุ่มแซ่บคนแรกที่เราจะพาไปดูก็คือน้องมิก
พ่อค้าขนมไข่สุดฮอตจะฮอตขนาดไหนไปดูกันเลย
น้องมิกหนุ่มตีสุดคิ้วคนนี้
อายุ ยี่สิบสาม ปี นักศึกษาชั้นปีที่ สี่ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ

รุ่นที่สามของร้านขนมไข่สำเพ็งที่อยู่ซอยวานิชหนึ่งเยาวราช
หล่อและความน่ารักของน้องมิกทำให้สาวน้อยสาวใหญ่
เห็นกันไปลิ้มลองขนมไข่กันมากมาย
จนตอนนี้รอคิวต่อวันไม่ต่ำกว่าสองชั่วโมงแล้วจ้า
ความอร่อยของขนมร้านนี้ไม่ธรรมดาจริง
เพราะว่าเขาเปิดขายมามากกว่าสี่สิบปีแล้ว
ลับที่ครองใจลูกค้าของเขาก็คือการใช้เตาถ่าน
เวลาที่กินก็จะได้ความนุ่มความหอมของควันฟืน
ที่ได้จากการนำไม้โกงกางมาทำถ่านนั่นเอง
แถมไข่ไก่ที่ใช้ก็ต้องสดใหม่ส่งตรงจากฟาร์มเท่านั้น
ก็ตามไปกันได้ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
แต่ถ้าไม่สะดวกมาเองสั่งผ่านเฟซบุ๊กก็ได้นะครับ
พาสาวไปเติมพลังให้กับชีวิตและหัวใจให้กระชุ่มกระช่วยกันต่อ
เราจะพาไปดูหนุ่มน้อยตกน้ำแต่ละคนจะงานดีขนาดไหนไปดูกันเลยจ้า
โอ้โห แต่ละคนสิบสิบสิบไปเลยจ้าไม่มีหักโอ้ย
มีแต่เพิ่มพร้อมเปย์พร้อมเพลย์ละจ้า เป็นหนุ่มน้อยตกน้ำที่ไม่อยากปาลูกบอลใส่เลยอะ
แต่อยากปาใจให้มากกว่าเฮ้ย

ทั้งหุ่นคือดีไปหมดเลยอะ
ดูแล้วร้านนี้สาวคงจะตรึมหน้าดู
ส่วนสาวที่ไม่โสดก็คงต้องรอจังหวะผัวเผลอ
ถึงจะมาเล่นได้อุ๊ยคุยคุณแซวนะจ๊ะ
จากคลิปนี้หนุ่มน้อยตกน้ำร้านนี้
เขามาตั้งร้านภายในงานบุญเบิกฟ้ามหาสารคาม

ซึ่งงานนี้มันก็หมดไปแล้วล่ะครับ
แต่ว่าเราก็ไปสอบถามข้อมูลมานะครับว่า
เขาเนี่ยจะไปตั้งร้านที่งานอื่นต่อไหม
เขาก็บอกว่าให้รอติดตามได้ทางติ๊กต๊อกได้เลยจ้า
และสุดท้ายกับอาชีพลูกหาบแห่งภูกระดึง
จะแซ่บขนาดไหนไปชมกันจ้า
ว้าว
ว้าว ว้าว

ซึ่งคนที่ทำอาชีพนี้ต้องสู้ชีวิตมากเลยนะ
และนี่ก็คือวิถีชีวิตของคนทำอาชีพแบกหามสิ่งของ
ที่ภูกระดึงจังหวัดเลย

โดยพวกเขาจะรับจ้างแบกหามเกือบทุกสิ่งอย่างสารพัด
ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเดินทางหลายใบ
ที่มีน้ำหนักรวมกันไม่น้อย
นอกจากกระเป๋าแล้วตู้เย็นเขาก็รับ
โอ้ยถังแก๊สก็มาโหย
แล้วไม่ใช่เพียงสิ่งของเครื่องใช้เท่านั้นนะ
คนเขาก็รับแบกขึ้นไปจ้า
สำหรับใครที่อยากไปเที่ยวภูกระดึง
แล้วอยากใช้บริการลูกหาบก็สามารถใช้ได้
ค่าบริการกิโลกรัมละสามสิบบาทครับ
ทุกอาชีพที่นำมาฝากในวันนี้
แต่ละอาชีพก็มีจุดเด่นและคุณค่าของตัวเอง
เป็นกำลังใจให้กับทุกอาชีพนะครับ